ของระยองอยู่มาหลายสิบปีแล้วจู่ฮะ
ข้อความที่เป็นทองสำริดใครก็ไม่รู้ไปงัดไปแงะออก
เหลือแต่ร่องรอยชื่อสะพานเปี่ยมพงศาลเอาไว้แบบนี้ฮะ

นั่นสิครับแล้วมูลค่าความเสียหายเนี่ยหลายแสนนะคุณขวัญคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าที่เขาเอาไปเป็นทองสำริดนะฮะ
ป้ายชื่อสะพานเปี่ยมพงศารครับแล้วก็โลโก้เทศบาลนครระยอง
จุดนี้คือถนนตากศิลปมหาราชอยู่ในตัวเมืองระยองนะฮะ
หายไปด้านขวานั่นคือตอนที่ยังมีข้อความติดอยู่
แล้วก็มีโลโก้ติดอยู่ชัดเจนแต่ตอนนี้เป็นแบบด้านซ้ายครับ
ไม่รู้มือดีที่ไหนมาแอบงัดแงะเอาไปนะฮะ
แล้วจุดที่เกิดเรื่องเนี่ยสะพานนี้นะครับห่างจากสภ.เมืองระยองร้อยเมตร
ห่างจากสำนักงานตำรวจภูธรจังหวัดระยอง ห้าสิบ เมตร
นี่คือเอาง่ายคือเดินไปได้อะค่ะ
กล้ามากกระตุกหนวดเสือมากนะ ครับ ตำรวจต้องจับให้ได้นะครับ ค่ะนั่นสิ
โลโก้เทศบาลแล้วก็ป้ายชื่อสะพานเปี่ยมพงศารหายไปครับ
อย่างที่บอกว่าเป็นทองสำริดตรงจุดนี้หัวสะพานจะมีรูปปั้นช้างแบบนี้
บอกว่าในอดีตนี่คือสะพานคอนกรีตที่ทันสมัยที่สุด
สำหรับข้ามแม่น้ำระยอง แล้วเป็นสะพานชื่อดังของจังหวัด
ไม่มีใครคิดนะว่าจะมีหัวขโมยคนไหนกล้าแอบงัดแงะขโมยไป
ชาวระยองบอกว่าเสียความรู้สึกมากนี่คือสะพานประวัติศาสตร์
อยู่คู่บ้านคู่เมืองมาหลายสิบปีแล้วนะครับ
ตอนนี้นายกเทศมนตรีนครระยองบอกว่าความเสียหายเบื้องต้น
ประเมินคร่าวๆนะฮะ สองแสนสี่ สองแสนสี่นะ ค่ะ โอ้โห
ข้อความตัวอักษรกับโลโก้ที่คนร้ายงัดเอาไป
เพราะว่าเป็นทองสำริดเลยมีมูลค่ามีราคาแพง
ไปแจ้งความแล้วเรียบร้อยและคุณตำรวจสภ.เมืองระยองครับ
บอกว่ากำลังไล่เช็ควงจรปิดคาดว่าคนร้ายอาจจะนะ
อาจจะเป็นคนเก็บของเก่าหรือเปล่า

นี่ดิฉันงงนะเขาจะมาแงะแล้วมันต้องใช้เวลาเหมือนกันนะคะคุณคิง
ในการไปงัดแงะออก นั่นสิครับหรืออาจจะเป็นหัวขโมย
ไม่รู้คนไหนแต่ว่ามางัดไปแบบนี้ต้องจับให้ได้ครับ

เพราะว่าคุณจะไปถึงไปเอามือเปล่าไปงัดแงะออกมา

ฝากตามหน่อยครับขอให้จับให้ได้โดยเร็ว